ต่อกันที่ยะโสธรครับคุณผู้ชมครับคนร้ายเนี่ยนะฮะย่ามใจครับ
เมื่อวันจันทร์เคยไปเอาเคเบิลสายโทรศัพท์คือไปขโมยตัดลงมานะฮะ
อืมแล้วก็ล้อเอาเส้นทองแดงข้างในไปขายวันอังคารมาอีก มาอีกแล้ว
มาอีกคราวนี้มาจ๊ะกับเจ้าหน้าที่ทีโอทีเขาเข้าพอดีเลยครับ
คน อ่าชื่อขโมยตัดสายครับตอนนี้ เนี่ยฮะเจ้าหน้าที่ ที โอ ที นะครับ
คนร้ายก็ก้มคว้าครีมตัดสายไฟเนี่ยเหมือนจะทำร้ายพี่เขาแต่แล้วที่สุดก็รีบขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ

ถูกตัดไปยาวประมาณร้อยเมตรได้ฮะ นะครับแล้วก็ถูกตัดเป็นท่อน ครับ
หลายท่อนเลยนี่แหละครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเป็นท่อนแบบนี้ฮะ
ที่มันเอาไปขายสอบปากคำนายจตุพลชาลีวัน
พี่ท่านนี้เป็นนายช่างของทีโอทียะโสธรครับ
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ ที โอ ที ได้รับแจ้งว่า
อินเทอร์เน็ตมันล่มนะฮะบริเวณบ้านตาดทองตะบนตาดทอง
อำเภอเมืองยะโสธรครับ ก็คืนวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
นะฮะใกล้กับจุดเกิดเหตุก็ถูกคนร้ายเนี่ย
ขโมยตัดสายเคเบิลโทรศัพท์ไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วช่างก็ไปแก้ไขแล้ว
ค่ะนะครับจึงตรวจสอบจากระบบว่าสายเคเบิลโทรศัพท์
ถูกตัดขาดบริเวณนี้อีกบ้านตาดทองเนี่ยนะฮะ
จึงรีบเดินทางไปตรวจสอบไปเจอกับคนร้ายครับ
แม่กำลังนั่งตัดและปอกสายเคเบิลอย่างสบายใจอยู่ในป่าริมถนน
ก็เลยเข้าไปถามด้วยนะครับแล้วจะเข้าไปควบคุมตัวได้ไปควบคุมตัวด้วย
คนร้ายขัดขืนครับนะฮะคว้าจะเอาครีมตัดสายไฟมาทำร้ายพี่ทีโอทีเขานะครับ
พี่ทีโอทีจึงรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจนะครับส่วนคนร้ายก็ฉวยโอกาสนั้นแหละนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหนีไปตำรวจยึดของกลางได้นะครับ
แล้วก็ตรวจสอบคลิปอยู่เดี๋ยวจะตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีครับ